ได้เวลาเปิดสังเวียนศึกวันทรงตัวแล้วครับท่าน

โด่งดังจากบทบาทหนูหิน
สะสมฟันเป็นงานอดิเรกแล้วป่ะครับ เป็นมีคนเอามา

ถ้าได้ราคาเราก็ถอนขายไป

เมื่อมาเจอกับทีมคู่แข่งสาวเหนือ
อย่างปายสิตาง
แต่ตอนนี้มันน่ากลัวมาก มัน
แบบนี้จะพลาดได้ไงฮะ
ไทยรัฐทีวีสี่ทุ่มสี่สิบห้า